หลายคนก็ยังเป็นกังวลเกี่ยวกับโรคโควิดสิบเก้า
คือกลัวไงบางทีไปแม้มันจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
คือกลัวกลัวได้แต่อย่างหนึ่งที่เขาก็ช่วยกันคือเรื่องของที่พึ่งทางใจ
เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดพิจิตรที่นั่นเนี่ย
ชาวบ้านเขามีที่พึ่งทางใจในการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าครับ
โอ้โหไปนี่เลยจะเจอกับพระปางพยาบาล
ขนาดสูงเนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรก็เกือบสองเมตรนั่นแหละครับ
เป็นพระพุทธรูปที่แสดงให้เห็นว่า
พระพุทธเจ้านั้นกำลังประคองพระพิสุที่กำลังนอนป่วยอาภาษณ์อยู่
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปตั้งประดิษฐานไว้ที่วัดดงป่าคำหมู่สามตำบลดงป่าคำอำเภอเมืองพิจิตร
ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ทางด้านพระครูวิมลศรัทธาธิคุณหรือว่าหลวงตาหมู
ชื่อดังเลยชื่อดังเลยเป็นเกจิชื่อดังที่นั่นนะครับ
ท่านมาทำพิธีอันเชิญพระพุทธรูปประดิษฐานบนแท่นหน้าวิหารให้
คือจุดประสงค์เนี่ยนะครับทางวัดเนี่ยเขาจัดสร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้นมา
ก็เพื่อต้องการให้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนี่แหละ
เนื่องจากตอนนี้ทุกคนต้องเผชิญกับโรคระบาดงานนี้
ชาวบ้านจำนวนนึงเขาก็พากันมาร่วมพิธี
พร้อมกับกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ
รวมไปถึงครอบครัวด้วยเพื่อให้ทุกคนนั้นผ่านพ้นจากวิกฤต
โรคโควิดสิบเก้านี้ไปให้ได้เอาจริงคือ
เรื่องที่พึ่งทางใจเนี่ยบางทีมันก็สำคัญนะ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเราเองก็ดูแลร่างกายให้แข็งแรง
แล้วก็ทำตามมาตรการของทางภาครัฐอันนี้ต้องทำอย่างเคร่งคัด
แต่ทำไปแล้วเนี่ยบางทีหัวจิตหัวใจมันต้องเข้มแข็งไปด้วย
สิ่งต่างเหล่านี้มันก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างดี

แล้วก็ได้เห็นความคืบหน้านะของพระพุทธรูปปางพยาบาล
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการก่อสร้างเราจำได้ที่คุณชนะเป็นคนเล่านะคะ
ก็เสร็จสมบูรณ์ซึ่งก็สร้างมาจากอ้างอิงจากพุทธประวัติด้วย